จากนั้นเขาหนีฮะหนีลงใต้ครับ
ไปบ้านย่าที่จังหวัดระนอง

เหนื่อยหนักเหลือเกินสำหรับเจ้าหน้าที่

ไปรวบตัวนายกวินแสงนินกุล

ยิงคนตายสองศพที่ผมกับคุณวรพร

และที่โรงพยาบาลสนามที่จังหวัดปฐุมธานี

อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระนอง

เจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อม

แต่ว่าใช้เวลาอยู่นานกว่าสามชั่วโมงครับ

เจ้าหน้าที่จึงเข้าไปล็อกตัวเอาไว้
โดยไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อ
ไม่มีการต่อสู้แต่อย่างใด
จากการตรวจค้นนะครับสามารถยึดปืนของคนร้าย
ได้สองกระบอกคือปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรและปืนขนาด
จุดสามแปด พร้อมกระสุนอีกจำนวนหนึ่ง
จากการตรวจค้นนะครับสามารถ ยึดปืน
อย่างที่ผมบอกได้แล้วนะฮะหลังจับกลุ่มตัวเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็พยายามสอบถามถึงสาเหตุ
ว่าคุณทำแบบนี้ทำไมอะไรคือสิ่งจูงใจคุณ
เขาให้การโดยยืนยันว่าเขาไม่ได้อยากฆ่าใคร
แต่เขามีปัญหาและมีความคับแค้นอยู่ในใจครับ
โดนกับคนที่ว่าเสพยาเสพติดมาทำร้ายผมเลยอยากจะไปแก้แค้นคนเสพยาเสพติดครับ บอกว่าไม่อยากฆ่าใครเราก็เหมือนกันเราก็ไม่อยากทำอะไรวิน
เราต้องการความสมัครใจเรียบร้อยด้วยดี
หลังจากที่ยิงเซเว่นแล้วเราไปไหนต่อ
ก็ไปโรงพยาบาลนี้ครับโรงพยาบาลธรรมรัฐครับ
นี่แหละค่ะเป็นช่วงที่เขาให้การกับตำรวจนะคะ
หลังจากควบคุมตัวได้แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายกวินไปสอบปากคำที่สภ.ปากน้ำระนองนะคะมีพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบินมาร่วมสอบปากคำด้วยนะคะ
แต่ว่าไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้ารับฟัง
เรื่องต้นตำรวจประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาสวอปเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
ผู้ต้องหาก็ต้องสวมชุดป้องกันเชื้อด้วยนะคะ
สอบปากคำนานกว่าหนึ่งชั่วโมงก็คุมตัวนายกวินผู้ต้องหาเดินทางไปที่ค่ายตชดสี่หนึ่งห้าระนอง
เฮลิคอปเตอร์นำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีในท้องที่เกิดเหตุยิงคนตาย
ทั้งที่กรุงเทพมหานครและปฐุมธานีนะคะ
ระหว่างคุมตัวจากสพปากน้ำระนอง
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามถึงปมเหตุในการก่อเหตุนะคะ
ผู้ต้องหาก็ผู้สื่อข่าวบอกว่าให้สัมภาษณ์แบบลักษณะสับสนวกวน
ว่านี่เป็นความคับแค้นใจจนทำให้เขาต้องลงมือฆ่าคนตายค่ะ
ผมครับ แล้วผมก็ ต้องมาทำอย่างนี้ ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีผมในวันนี้ ใครทำร้ายครับ คุณยงยุทธสุขเกษมแล้วก็คุณรัชพลพิทักษ์ผม คือใครอะเขาคือใคร เขาเป็นรุ่นพี่ในค่ายทหารครับ และทำไมคุณต้องไปทำร้ายผู้ป่วยอะครับ ผมมีความแค้นครับ มีความแค้นแล้วก็ผมก็